ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะครับ
เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่สองคน
ขี่จักรยานยนต์ไปนะครับช่วงกลางคืน
ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์อีกสองคันที่ขี่ไล่ตาม
แล้วเหมือนกับว่าจะใช้มีดดาบสมุไรเนี่ยไล่ฟันด้วย
สุดท้ายแล้วจักรยานยนต์ของนักศึกษาเทคนิคสองคนนี้ล้มนะครับแล้วก็เสียชีวิตนะฮะทั้งสองคนนะครับ
ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็น นักศึกษาเทคนิคนะฮะ
คนหนึ่งชื่อนายปียังกูลปัญญาคมอายุสิบหกปีนะครับ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสภาพเนี่ยจมกองเลือดมีบาดแผลเลือดไหลที่ศีรษะนะฮะ ค่ะ
ส่วนอีกรายค่ะได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะคือนายธีรพงศ์ขวัญยืนอายุสิบหก
มีบาดแผลชะกันเลยนะคะที่สะโพกขวาหนึ่งแผล
มีเลือดไหลออกจากปากเลือดไหลออกจมูกค่ะ
กู้ภัยก็ช่วยปั๊มหัวใจนำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะเนี่ยเสียชีวิตสองคน
ก็วันนี้นะครับตำรวจสามารถที่จะติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
คือทั้งหมดเนี่ยมีสี่คนเพราะว่ามากันสองคันนะฮะ
แต่จับได้สามนะครับเป็นเยาวชนชายที่เป็นชาวไทยใหญ่อายุสิบเจ็ดปีสองคน
อีกคนนึงอายุสิบห้าปีไปจับได้ที่บ้านพักคนงานในพื้นที่อำเภอหางดง
แล้วก็แคมป์คนงานย่านสันติธรรมตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ยึดจักรยานยนต์ได้หนึ่งคันนะฮะเป็นสีแดงดำอีกคันหนึ่งก็เป็นสีน้ำเงิน
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนทั้งสองคันก็ตรงกับรถที่คนร้ายขี่
ในภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพเอาไว้ได้
ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่ก็คุมตัวมาดำเนินคดี
เหลืออีกหนึ่งคนนะครับยังติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
ตำรวจก็ตรวจสอบจากภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละนะครับ
จนทราบว่าหนึ่งในสองที่ขี่จักรยานยนต์เนี่ยมันเป็นทะเบียนของ รถคนร้าย
รถจักรยานยนต์ที่ใช้ในวันก่อเหตุเป็นรถที่เช่าซื้อ
มาจากร้านขายรถจักรยานยนต์มือสองในตัวเมืองเชียงใหม่
ไปตรวจสอบที่ร้านจนรู้ชื่อคนเช่าแล้วก็ตามจับได้สามคนในตอนนี้
ทางตำรวจบอกแบบนี้ค่ะว่าผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะคะ

พันธุ์ตำรวจรีเอกสิทธิ์แก้วนันตาสารวัตรสืบสวน
บอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกว่า
เขาเป็นกลุ่มวัยรุ่นสี่คนที่ร่วมกันก่อเหตุตามในคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดจริง
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคันไล่ทำร้ายผู้ตายทั้งสองคน
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ถือดาบสมุไรนะคะ
อาวุธที่ใช้เนี่ยเป็นท่อแป๊บสแตนเลสสีขาว
แต่ยาวเท่ากับดาบสมุไร ส่วนสาเหตุที่ต้องขี่รถจักรยานยนต์ไล่ไปทำร้ายเนี่ยค่ะ อืม
เพราะว่ากลุ่มผู้ตายไปหาเรื่องก่อนไปตะโกนให้ของลับก่อน
ที่ขวงประตูท่าแผ่เขาก็เลยโกรธก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมา
กำลังจะเงื้อท่อแป๊บตีแต่คนนั่งซ้อนท้ายเอี้ยวตัวหลบ
ทำให้รถเสียหลักไปเฉียวชนกันแล้วรถของผู้ตายเนี่ยพุ่งล้มคว่ำไปข้างถนน
ส่วนรถผู้ต้องหาก็ล้มเหมือนกันแต่ว่ารถของผู้ต้องหาและตัวผู้ต้องหาเนี่ย
เขาเจ็บนิดหน่อยเขาก็เดินลงมาดูทางผู้ตายนะคะ
เห็นว่านอนแน่นิ่งอยู่ก็เลยนำท่อแป๊บเนี่ย
โยนทิ้งลงไปใน คู่เมืองเชียงใหม่โยนทิ้งน้ำไปเลย
แล้วก็แยกย้ายกันหนีสุดท้ายมาถูกตำรวจจับเนี่ยค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาหนึ่งในสามไปขยายผล
เพื่อจะจับผู้ต้องหาอีกคนนึงที่หนีอยู่นะคะ
ก็นำกำลังไปตรวจคนที่ห้องพักแต่อีกคนนึงเนี่ยยังไม่เจอ
แต่ไปเจอชาวไทยใหญ่ที่หลบหนีเข้าเมืองค่ะ หกคนที่ห้องพัก
ก็เลยจับตัวไปดำเนินคดีข้อหาร่วมกันหลบหนีเข้ามาในราชนาจักร
โดยไม่ได้รับอนุญาต คือชาวไทยใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ที่พม่านะครับ
แล้วก็จะข้ามแดนเข้ามาทางแถบภาคเหนือของเราด้วยในเชียงใหม่ก็มาเยอะ
มาทำงงทำงานเนี่ยนะครับแต่ก็หลายคนก็มาซ่องสุมอยู่แบบนี้นะครับ
ก็ทำให้ สามคนที่ก่อเหตุที่จับได้ในขณะนี้ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและเป็นคนต่างด้าวเข้ามาและอาศัยในราชอาณาจักร
โดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งตำรวจบอกว่า กลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้นะ
โอ้โหแปลว่ามาอยู่กันเยอะแบบไม่ ถูกกฎหมายอะ ก็
แล้วไม่รู้ว่าเนี่ยก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์มีแก๊งสมุไรมีแก๊งไทยใหญ่
ออกไปไล่ทำร้ายคนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ค่ะลือกันมานาน
ไทยใหญ่ถือดาบสมุไรเนี่ยหลายเหตุการณ์อยู่ แต่คนที่เขาเข้ามาอยู่ดีดี
มาทำมาหากินดีก็มีเยอะนะครับ นะคะ